มาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะการเดินทางที่ไม่ปลอดภัยเอาซะเลยนะคะ ฮะอืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะ
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนนี่แหละค่ะ
แล้วจู่เธอพลัดตกลงไปในหลุม

เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทำไมถึงหล่นพลึบลงไปแบบนี้

ค่ะแล้วคือแต่โชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือ
เธอไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนะคะ
รถติดติดอยู่เนี่ยต้องมาช่วยกันเอาเธอขึ้นมา
นี่ก็เลยทำให้เธอปลอดภัยนะคะ
คือเป็นจังหวะที่เธอชะลอตัว

มันก็ต้องมีการทรงตัวเธอก็เอาเท้าลงมายัน
ปรากฏว่าที่ยันมันไม่ใช่พื้นถนน
มันเป็นหลุมแล้วมีน้ำอยู่เต็มค่ะ
หลุมนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะพอสว่างแล้วเห็นชัดเลย
เท้ายันลงไปมันไม่ใช่พื้นดินมันเป็นน้ำ
หลุมตรงนี้ลึกเมตรกว่านี่ผู้สื่อข่าวเอาไม้ไปแห่ให้ดู
โอ้โหลึกนะโอ้โห
แล้วไม่รู้มีปูนมีแง่งปูนมีเหล็กมีอะไรเปล่า
เมตรครึ่ง น้ำอยู่เต็ม โอ้โห
นี่คือความอันตรายที่มันโอ้โหแล้วดูใกล้มาก
ใกล้ถนนแบบไม่มีอะไรกั้นเลยค่ะ ครับ
นี่คือความเสี่ยงของคนที่ขับรถขับราหรือแม้แต่เดินอยู่ตรงจุดนี้นะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ถนนสาย สามศูนย์หนึ่งสาม ขาเข้าตลาดสะพานสี่
ใกล้ปากซอยมาบยางพร ยี่สิบสาม ปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
คืออย่างที่บอกค่ะก็โชคดี
นี่นี่นี่ดีขึ้นมาหน่อยมีไม้ปักอยู่

แม่ โอ้โห นี่คือนี่คือชีวิตที่แบบอยู่กับความเสี่ยงจริงๆนะคะครับ
เจ้าของร้านวิทยุสื่อสารที่อยู่ตรงนั้น
เขาเอาภาพกล้องวงจรปิดมาให้ดูเราก็เลยได้เห็นนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงไปก็ไปสำรวจเอ่อ
หลุมนี้กว้างสองเมตรยาวสี่เมตรลึกเมตรครึ่งนี่คือมันอยู่ใกล้ถนนทางสัญจรมากหลุมนี้เขาบอกว่า

เพื่อที่จะระบายน้ำเสียที่ไหลจากบ้าน
ร้านค้าไม่ให้ไหลลงไปที่พื้นถนนนะคะ
ก็มันมีการทำท่อระบายน้ำค่ะ

นะคะเพราะว่าติดท่อประปาก็เลยต้องรอ

ถึงจะได้ไปต่อนะคะหลุมนี้เนี่ย

วันนี้เนี่ยก็ทราบว่าทางผู้รับเหมา

โอ้โห มันอยู่ชิดติด

ส่วนผู้หญิงที่อยู่ในคลิป

ไม่ได้รับบาดเจ็บก็ไปต่อค่ะแต่
ไม่มีการแจ้งความบันทึกประจำวัน

คือกลางวันอาจจะพอเห็นแต่กลางคืนนี่ยิ่งอันตรายหนักเลยค่ะ